ก่อนหน้านี้ก็กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์แล้วก็แชร์กันในโลกโซเชียลนะครับ
ถึงการเอาผิดแล้วก็การปรับสำหรับการใช้โทรศัพท์มือถือ
แล้วก็ไม่ดับเครื่องยนต์ขณะที่เติมน้ำมัน
ซึ่งวันนี้กรมธุรกิจพลังงานต้องออกมาย้ำความเข้าใจ
ว่าไม่มีกฎหมายเอาผิดผู้ที่ฝ่าฝืน
แต่ว่าจะเป็นความผิดของสถานีบริการ
ซึ่งก็จะสามารถปฏิเสธการให้บริการได้นะครับ
และที่สำคัญหากผู้ใช้รถฝ่าฝืนแล้วไปสร้างความเสียหาย

ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ ปตทสวัสดีค่ะ เติมน้ำมันชนิดไหนคะ แก๊สโซฮอล์เก้าห้าเติมเท่าไหร่ดีคะ สองร้อยนะคะ เดี๋ยวรบกวนดับเครื่องยนต์ด้วยนะคะ ดับเครื่องค่ะเพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะคะ เติมแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าครับ เติมสองร้อยครับ ต้องดับเครื่องด้วยครับ พนักงานประจำสถานีบริการน้ำมันปตทย่านวิภาวดีรังสิตคอยเตือนประชาชนที่นำรถมาเติมน้ำมันให้ดับเครื่องยนต์และงดใช้โทรศัพท์
มือถือทันทีที่นำรถมาจอดเทียบบริเวณหัวจ่าย ซึ่งเป็นไปตามข้อบังคับของกฎกระทรวงของกรมธุรกิจพลังงานค่ะ ผู้ใช้บริการส่วนใหญ่เริ่มเข้าใจและปฏิบัติตามกฎ
เพราะว่าตระหนักถึงอันตรายของการใช้โทรศัพท์มือถือ
และการสตาร์ทเครื่องยนต์ขณะที่เติม

ที่พี่ไม่ได้ดับอะค่ะส่วนใหญ่จะดับจะมีเป็นบางครั้งที่ที่ลืม แต่เด็กเขาก็จะเตือนว่ากรุณาดับเครื่องด้วยนะครับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นค่ะถ้าลืมก็จะจะน้องเขาจะเตือน ส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ทุกครั้งอะค่ะ จริงๆคิดว่ามันก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองเนาะแล้วก็คือ มันก็ไม่ได้ยาก
ว่ามันไม่ได้เสียหายอะไรที่เราจะเสียเวลาตรงนั้นอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ประชาชนบางส่วนก็ยอมรับ
ค่ะว่าบางครั้งบางทีเจ้าหน้าที่ยังย้ำเตือนไม่ทั่วถึง
ดังนั้นผู้ใช้บริการเองก็ควรจะให้ความร่วมมือด้วย
ที่พอเราเห็นสื่อมากขึ้นแล้วก็ ก็คือระวังตัวเองนะบางทีถ้าเกิดปั๊มไหนเขาไม่เตือนเราก็ ปฏิบัติเอง ผู้จัดการสถานีบริการน้ำมันก็ยอมรับว่าหนักใจ

เพราะว่าในแต่ละวันก็มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการ
ที่ผ่านมาเนี่ยลูกค้าเรามีหลายกลุ่ม

มอไซค์สามล้อรถบัตรรถทัวร์รถเก่งรถตู้

ที่เขาไม่ดับในหน้างานเนี่ย
ถ้าเราเขาไม่ดับเราไม่เติม

ผมหนักใจค่อนข้างมากเพราะว่าเราอยู่หน้างานนะครับ
เพราะอำนาจเราที่จะคุยกับลูกค้าเขาก็ฟังในระดับหนึ่ง
เขาก็จะอ้างอ้างอิงในระดับหนึ่งเขาก็อ้างมีเหตุผลของตัวเขา

บางครั้งปัญหาตรงกลางเนี่ยค่อนข้างที่หนักใจเหมือนกันนะครับ
ขณะที่กรมธุรกิจพลังงานออกมาชี้แจงอย่างเป็นทางการอีกครั้ง
เพื่อแก้ปัญหาความเข้าใจคลาดเคลื่อนในโลกโซเชียล
กรณีที่มีการแชร์ข่าวว่าประชาชนที่ไม่ดับเครื่องยนต์
หรือใช้โทรศัพท์มือถือในปั๊มจะมีโทษจำคุกหรือโทษปรับ
โดยนายวิทูลกุลเจริญวิรัตอธิบดีกรมธุรกิจพลังงาน
ย้ำว่ากฎหมายกำหนดให้ปั๊มน้ำมันจะต้องมีป้ายเตือนบริเวณตู้จ่ายน้ำมัน
ว่าให้ดับเครื่องยนต์ ห้ามสูบบุหรี่ ห้ามก่อประกายไฟและปิดโทรศัพท์มือถือ
เป็นหน้าที่ของเจ้าของปั๊มจะต้องกำชับไม่ให้เด็กปั๊มบริการลูกค้าที่ฝ่าฝืนกฎ
ถ้าเด็กปั๊มยังคงเติมน้ำมันให้ผู้ที่ฝ่าฝืน เจ้าของปั๊มจะมีโทษปรับ หนึ่งแสน บาท
หรือจำคุก หนึ่ง ปี หรือทั้งจำทั้งปรับและเพิกถอนใบอนุญาต
แต่ในกรณีที่ผู้มาใช้บริการก่อให้เกิดประกายไฟ
จุดไฟแช็กแล้วทำให้เกิดเพลิงไหม้หรือความเสียหาย จะมีความผิดตามกฎหมายแพ่งหรือกฎหมายอาญา ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยสูงสุดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมเป็นต้นมา
กรมธุรกิจพลังงานจึงบังคับใช้กฎกระทรวงฉบับใหม่
ให้ปั๊มน้ำมันอบรมพนักงานให้มีความเข้าอกเข้าใจในกฎระเบียบต่างๆ
และต้องมีพนักงานที่ผ่านการอบรมไม่น้อยกว่า หนึ่ง คน ภายในเวลา สอง ปี
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน